มาติดตามอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจนะคะ
นั่นก็คือการเลิกรากันของคู่รักวุ้นเส้นชาคริสค่ะ
แต่ว่างานนี้นะคะสาวเมพิชชนาธิ์เพื่อนซีของสาววุ้นเส้นเนี่ย
เขาก็ออกมาบอกว่าคือไม่ว่าทั้งคู่จะเลิกรากันด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม
แต่เธอก็จะขอเป็นกำลังใจให้กับวุ้นเส้นตลอดไปค่ะ
หลังจากที่มีกระแสข่าวการจดทะเบียนหย่าของคู่รักวุ้นเส้นชาคริต
ก็ยังคงไม่ได้รับการชี้แจงถึงปัญหาต่าง
ที่ทำให้ทั้งคู่ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์จากฝ่ายใด
ล่าสุดสื่อมวลชนได้โอกาสพบกับหนึ่งในเพื่อนสนิทของฝ่ายหญิงอย่างเมพิชชนาธ
และได้มีโอกาสสักถามถึงเรื่องราวความรักของเพื่อนสาวว่าเป็นอย่างไร
โดยสาวเมย์เผยว่าขณะนี้ความรู้สึกของวุ้นเส้นยังคงปกติ
แม้จะรับรู้ได้ถึงความเหงาของเพื่อนสาวบ้างก็ตาม
แต่เธอก็เชื่อว่าวุ้นเส้นจะผ่านทุกอย่างไปได้
ซึ่งไม่ว่าอย่างไรเธอก็จะขอให้กำลังใจเพื่อนคนนี้อย่างแน่นอน
ทั้งนี้สาเหตุต่างที่ทำให้ความรักของสาววุ้นเส้นกับอดีตสามีต้องยุติลง
ไม่ขอแสดงความคิดเห็นใดค่ะ
เมย์ว่าเขาก็น่าจะเข้มแข็งอะ
วุ้นเป็นคนที่จัดการกับตัวเองได้ดีอะไรอย่างนี้
ก็อาจจะมีเหงา อาจจะเหงา
ชอบไลน์ถามว่าอยู่ไหน
เพราะว่าถ้าเกิดวันไหนมาอยู่คอนโดมันจะใกล้เขา
เขาก็จะแบบพุ่งมากินข้าวด้วยอะไรอย่างนี้

แต่ว่าเพื่อนเมย์ก็คือวุ้นเส้นนะคะ
จริงแล้วเพื่อนนี่แหละเป็นกำลังใจที่ดีที่สุด
ในยามที่เรารู้สึกท้อแท้หรือว่าเราเหงา
หันไปไม่เจอใครก็ยังมีคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็เพื่อนนี่แหละที่ไม่มีวันจะทิ้งเราไปไห
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับวุ้นเส้นแล้วก็ชาคริสทั้งคู่เลยละกัน